ดูความน่ารักของน้องคนนี้ดีกว่านะครับ
บอกเลยว่าเด็กตัวน้อยเนี่ยเขาก็อยากจะลองเป็นพระดู
ดูสิแม่โอ้โหจะท่องบทสวดได้น่ารักขนาดไหนครับ
สาธุลูก

โอ้ถ้าทำขนาดนี้ไปบวชเถอะลูกเอ้ย

แม่แล้วหยิบตลปัดมาแบบนี้
หลับตานั่งขัดสมาธิอุ้ยท่องฉากกันทีเดียว
นั่งบนอาศนะพระท่านจริงด้วย เรียนแบบพระมาเลย

แม่แล้วคนในบ้านสนับสนุนด้วยนะ
ต่างคนต่างไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา

จองวัดเลย จองคิวเลยค่ะท่านค่ะ

เอามือถือมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ความน่ารักของเด็กอะนะ

คุณผู้ชมครับดูแล้วเนี่ยน้องเขาก็ดูแบบว่าเหมือนกับ
มีความสามารถด้านนี้และชื่นชอบจริงนะ
คือทางครอบครัวเขาเนี่ยได้พูดคุยกับเราด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ถ้าน้องเขาชอบด้านนี้จริงแล้ว

แต่ก็ถามเดี๋ยวถามความคิดเห็นของน้องอีกทีนึง

ความสามารถเด็กเอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ